คุณผู้ชมครับที่ผมโปรยไป ตอนนี้นะใครไปเที่ยวภูเที่ยวดอยนะ อืม
เขาจะมีมุมคือต้องถ่ายรูปให้ไม่เห็นภูเขา
วิว มีหมอกหน่อยแล้วโฟกราวหรือข้างหน้าต้องเป็นอะไร
เป็นเตาหมูทะแล้วมีแบบไอควันมันจะดูอุ่นนะ
จะกินอย่างอื่นไม่ได้นะถ้ากินอย่างอื่นผิดระเบียบ
แต่ว่าคุณผู้ชมการจะไปพักโฮมสเตย์หรือที่ไหนก็ตาม
ลองคุยเรื่องกฎเรื่องระเบียบอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อันไหนต้องซื้อกับทางโฮมสเตย์หรือที่พัก อันไหนต้องหาจากข้างนอก นะครับค่ะเออ อืม
เพราะว่ามีดราม่าขึ้นมาแล้ว คือคนที่ไปพักกลุ่มเนี้ย
สั่งหมูกระทะหน่อยจากโฮมสเตย์มาผมกินไม่อิ่ม
กินไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้ไหมเอาครัวปิดแล้วครัวปิดแล้ว
ถ้างั้นเพราะว่าครัวปิดแล้วแต่ว่ามันไม่จบแบบนั้นสิครับ

ที่พักแจ้งว่าให้ลูกค้าสั่งของไปซื้อของจากข้างล่าง
ขึ้นมาทานได้มีร้านของชำอยู่ในหมู่บ้าน
อันนี้คือร้านของชำในอยู่ในหมู่บ้าน
มีคำไหนที่เขาบอกให้สั่งหมูกระทะขึ้นมา

คุณไม่ได้บอกว่ายกข้อยกเว้น

จะรู้ไหมเราเป็นลูกค้ามาครั้งแรก

เข้าใจครับอยากพักผ่อนแต่เราก็มีกฎของเราเราไม่ให้ มันควรจบตั้งแต่แบบแอดมินพี่อนุญาตแล้วพวกหนูก็ซื้อขึ้นมาควรจบแล้ว พี่อ่านเลยค่ะเชิญอ่านได้เลย เขาบอก ค่อยๆไปนะ

เรามีทั้งสองฝั่งคุณผู้ชมครับ
ดูไว้เป็นประสบการณ์แล้วอีกหน่อย

อยู่ที่สปันบ่อเกลือจังหวัดน่านนะฮะ

ยืนมองดูฮะจะไกลเกลี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวให้เขาเถียงกันก่อน
ที่มาของเหตุการณ์นี้ไปฟังจากนักท่องเที่ยวก่อน

เขาเล่าบอกว่าเธอกับเพื่อนสามคนมาพักโฮมสเตย์แห่งนี้เป็นครั้งแรก
จองที่พักสองหลังนะพันสองหลังหนึ่งพันห้าหลังหนึ่ง
ก่อนเข้าพักก็ทราบกฎแล้วว่าไม่ให้สั่งอาหารจากข้างนอกมากิน
ก็ไปอย่างที่ผมบอกอะหนาวไม่ต้องสั่งอะไรมันต้องสั่งอย่างอื่นไม่ได้
หมูกระทะครับหมูกระทะของที่พักชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ชุดเสริมหนึ่งร้อยเก้า
กินไปได้สี่สิบนาทีมองหน้ากันเลิกลักนะฮะเพื่อนสามคน
เฮ้ยไม่อิ่มว่ะไม่อิ่มก็เลยทักเข้าไปนะในในข้อความของทางโฮมสเตย์เนี่ย
ทักไปขอสั่งเพิ่มแอดมินบอกว่าโอ้โหคุณพี่เขาต้องขออภัย
ครัวปิดแล้ว คนที่เข้าเข้ามาเที่ยวบอกว่าตอนนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเองนะ
ครัวปิดแล้วไม่เป็นไรก็เลยคุยถามว่าเอาแอดมินทางไหนจะอำนวยความสะดวกได้บ้าง
พอไม่อิ่มจริงสุดท้ายแอดมินอนุญาตให้ลงไปซื้อของที่ร้านชำข้างล่างได้ครับคุณผู้ชม
พวกเขาก็เลยสั่งหมูกระทะมาเพิ่มอีกชุดหนึ่ง คุณผู้ชมที่ร้านขายของชำขายอาหารสด ค่ะ
เราเข้าใจว่า เราเข้าใจว่าพอไปถึงร้านของชำใช่ไหม ของชำมีอะไรบ้างอะมีหมูสด มีผัก มีนั่นมีนี่ อาๆอา ค่ะ เออเออ
ก็คงจะไปบอกว่าอ้าวพี่ร้านชำ พี่จัดชุดหมูกระทะให้สักชุดสิ
คราวนี้มันไม่ได้มาแต่หมูอย่างเดียวไงเออมันมาแบบชุดหมูกระทะ คือให้ร้านจัด ให้อ๋อมาหมดเลย
มีผักด้วย อ่ามีอะไรด้วยนู่นนี่นั่น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นเรื่อง
น้ำแข็งน้ำแข็งงงเดี๋ยวพี่อธิบายฟังคุณผู้ชม
แอดมินอนุญาตแล้วไง
เขาให้ไปซื้ออาจจะคุณอาจจะซื้อหมูมาอย่างเดียว

หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณไป จัดชุดเป็นหมูกระทะมาไงเฮ้ย

ถ้าสมมุติเกิดคุณไม่อิ่มคุณก็เอาแต่หมูมาสิ
คุณจะเอาแต่เต้าหู้อย่างเดียวหรือคุณจะซื้อไข่อย่างเดียว

เวลานี้เข้าใจว่าแบบนั้นคุณผู้ชมณเวลานี้เข้าใจว่าแบบนั้น
ก็คือให้ไปซื้อของมาเพิ่ม

พอสั่งมาเสร็จปั๊บนั่งกินได้สักพัก
คนดูแลรีสอร์ทมาต่อว่าชี้หน้าถามเลย

คุณสั่งหมูกระทะมากินใช่ไหม ใช้แก๊สใครเนี่ย เตาของใครเนี่ย ไม่รู้เรื่องไงว่ามันเป็นกฎของการการพักที่นี่ เออ ใช่สิ อ้าว อ้าว
กลุ่มนักท่องเที่ยวจึงเอาแชทให้ดูบอกว่าก็นี่ไงก็แอดมินอนุญาตไงก็เข้าใจว่าสั่งมากินได้
แล้วก็เจรจาขอจ่ายค่าแก๊สค่าเตาแต่คนดูแลไม่ยอมฮะมีปากเสียงกันสุดท้ายพวกเขาต้องยอมออกจากโฮมสเตย์ตอนสามทุ่มบอก ทำไมไม่อยู่อะเขา บอกกลัว กลัวไม่ อยู่แล้วทิ้งเลย ฮะ เออ ๆ เห รอ?
คือหมู่บ้านนี้คงมีโฮมสเตย์หลายที่ ที่สปันใช่

หากผู้ประกอบการที่มีกฎเช่นนี้ควร
มีบริการรองรับลูกค้าเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวอยู่ไกล

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับไปฟังโฮมสเตย์กันบ้าง

ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง

เป็นคนละคนกับในคลิปเมื่อกี้นะ

เปิดบริการมาหลายปีมีประสบการณ์การดูแลลูกค้าค่ะ
แต่อาจจะสื่อสารจนลูกค้าเข้าใจเจตนาผิด
ย้ำว่าผู้ดูแลเพียงเข้าไปแจ้งกฎ
ยืนอยู่ห่างนะฮะยืนอยู่ห่างลูกค้า

เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องแจ้งตำรวจเป็นเรื่องแล้ว
ลูกค้ายังไปลงโพสต์ในโซเชียลมีเดียอีก
ที่มันมีความจริงเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
พยายามเตือนให้หยุดพี่ลบเถอะพี่ลบเถอะพี่ลบเถอะ

มันเสียหายต่อจังหวัดน่านนะเดี๋ยวโฮมสเตย์ที่อื่น

เดี๋ยวจะโดนเหมารวมเอา โอ้ ไม่ลบครับ อ่าผู้นักท่องเที่ยวไม่ลบ

กับตำรวจสพบเกลือเพื่อให้เอาผิด
กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็คดีหมิ่นประมาทฮะไปครับเรื่องใหญ่แล้ว โอ้

เนี่ยเป็นนายทุนไม่ใช่คนพื้นที่ไม่รักจังหวัดน่านโอ้โห
เจ้าของเขาบอกว่ามันบรรทอนจิตใจของเราและพนักงาน
เหลือเกินนี่ครับงดสั่ง หรือนำอาหารจากภายนอก อ๋อ

อันนี้โตเถียงกันยากแล้วคือกฎระเบียบเขาติดป้ายไว้เลยนะ

แต่ทักไปถามแอดมิน แอดมินอนุญาต แอดมินแอดมิน
ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่าคนดูแลกับแอดมิน
คือถ้าเกิดอยู่โฮมสเตย์ที่เดียวกันเขาคุยกันเรื่องกฎระเบียบนี้ไหม
ตรงไหนผิดตรงที่ไปสั่งมาเป็นชุดใช่ไหม
หรือยังไง หรือยังไงเออเออเออเนี่ยครับคุณผู้ชมช่วยกันคุยหน่อย
คือผมเข้าใจนะเข้าใจแบบนั้นคือรายละเอียดบอกว่า
ลงไปร้านขายของชำแล้วสั่งหมูกระทะมาหนึ่งชุด

ผมก็เข้าใจเมื่อกี้คุยกับทีมงาน
เข้าใจว่าคงจะแบบเออเนี่ยเรากินหมูกระทะกันอยู่นะ
ไหนมีอะไรที่เป็นหมูกระทะปิ้งย่างได้บ้างจัดมาดิจัดมาดิ

ลูกค้าก็เลยพยายามถามว่าเฮ้ยมันไม่อิ่มจริง

เป็นการสื่อสารผิดพลาดละมั้ง
เออเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรื่องอย่างนี้
มีความคืบหน้าหรือจบ ยังไง ค่ะ
แล้วจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
เพราะว่าเมื่อกี้นี่พอฟังฝั่งผู้ดูแลโฮมสเตย์
ชี้แจงก็ยังคาใจอยู่ไง
มันก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องของการสั่ง
ข้างนอกได้หรือว่าไม่ได้หรือยังไง

การที่มีคนดูแลเข้าไปแจ้งกฎ
ฝั่งโฮมสเตย์บอกว่ายืนอยู่ห่างนะ
ไม่มีการใช้อาวุธอะไรไม่ได้ ข่มขู่อะไรเลยนะ เออเออเออครับ

อืม นี่คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะ เลย เออ ค่ะ